พาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อยนะคะ
ตำรวจตามไปรวบตัวสองโจค่ะ
ไล่ยิงคู่อริในโรงพยาบาลที่เข้ามากันเป็นสิบคนเนี่ยนะคะ

อ้างบอกว่าถูกปลาระเบิดก่อนก็เลยแค้นค่ะ
เนี่ยกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
คือมีวัยรุ่นสักประมาณยี่สิบคนนะคะ
วิ่งเข้าไปในโรงพยาบาลบ้านผือแล้วก็เป็นจังหวะที่
ถูกสองวัยรุ่นคู่อริไล่ยิง
เหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน

จากการสอบสวนทราบว่ากลุ่มผู้บาดเจ็บที่เข้ามากัน
สักประมาณยี่สิบคนแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นตำบลกลางใหญ่
ขี่รถจักรยานยนต์ไปชมคอนเสิร์ตกินข้าวเม่าของดีบ้านผือ
บริเวณที่ว่าการอำเภอบ้านผือทั้งสองกลุ่มเนี่ยเขาเกิดเขม่นกัน
หลังจากที่คอนเสิร์ตเลิกค่ะกลุ่มผู้บาดเจ็บขี่มอเตอร์ไซค์
ไปจอดจับกลุ่มที่ลานจอดรถหน้าโรงพยาบาลบ้านผือ
เพื่อรอเพื่อนที่ขี่รถมาด้วยกันกลับบ้านด้วยกัน
หลังจากนั้นก็มีวัยรุ่นสองคนที่เขม่นกันในงานเนี่ย
ตามไปทำร้ายร่างกายนะคะเวลาต่อมาค่ะตำรวจตามจับ
นายจักริดพิลาอุ่นหรือว่านายกอล์ฟ
แล้วก็นายอนันต์บุญลือหรือว่านายทันที่ร่วมก่อเหตุได้ทันควันนะคะ
พร้อมของกลางก็เป็นอาวุธปืนขนาดจุดสองสองมิลลิเมตรค่ะ สอบสวนผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพนะคะ
บอกว่าทั้งคู่เนี่ยเคยถูกจับกลุ่มในคดีข้อหาพยายามฆ่
และยาเสพติดมาก่อนแล้วแล้วก็เพิ่งพ้นโทษมาได้ไม่นาน
ได้ร่วมกันยิงกลุ่มคั่วหรี่จริงเนื่องจากว่าเกิดการเขม่นกันในงาน
คอนเสิร์ตเลิกต่างขี่รถแยกย้ายกันจะกลับบ้าน
แต่ได้ขี่รถสวนกันกับกลุ่มผู้บาดเจ็บ
แล้วมีการตะโกนด่าทอท้าทายกันเกิดขึ้นจึงขี่รถตามไป
เมื่อกลุ่มผู้บาดเจ็บเห็นได้โยนระเบิดใส่เสียงดังสนั่น
แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนวิ่งเข้าไปใส่กลุ่มผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ชักปืนยิงไปหนึ่งนัดถูกนายอภิชาติได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตำรวจที่สุดแล้วก็สามารถรวบตัวทั้งสองคน ไปแจ้งข้อกล่าวหา
แล้วก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ